คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของหมึก
หึกแห้งหมึกสดหมึกอะไรแบบนี้

ว่ามันมีสารปนเปื้อนบ้างแหละ

คราวนี้นะครับเป็นชายหนุ่มจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่ามันเหนียวเคี้ยวไม่ได้เลย

ลองไปเผาดูเพราะว่ามันติดไฟด้วยมีกลิ่นเหม็นด้วย
สงสัยว่าเป็นหมึกปลอมหรือว่าหมึกผสมยางหรือเปล่า
พอมีการโพสต์ในโลกโซเชียลมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ที่บ้านเพก็ต้องลงไปตรวจสอบสิครับ
สินค้าที่ถูกนำมาจัดจำหน่าย
หมึกเส้นหมึกแห้งปรุงรสอะไรต่างเนี่ย

นี่นะครับคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดระยอง

ลงพื้นที่บริเวณตลาดร้อยเสา
เทศบาลตำบลบ้านเพที่อำเภอเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งขายของฝากชื่อดัง
และใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะครับ
เป็นการตรวจสอบร้านค้าและผู้ประกอบการ
ขายอาหารทะเลแห้งและของฝากและของที่ระลึก

อย่างที่บอกไปหลังจากโพสต์เนี่ย

ให้ระวังหมึกเส้นหมึกปรุงรส
มันมียางผสมมาด้วยหรือเป็นหมึกปลอมเนี่ยนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าไม่พบหมึกผสมยาง

โดยนางวรรณญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดระยองบอกว่า
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างก็ต้องการให้ผู้โพสต์
ระบุชื่อร้านที่ซื้อออกมาเลย
แล้วก็ให้นำหมึกที่เหลือจากการซื้อจากการไปปรุง
จากการไปทอดไปทำอะไรมากิน

เพราะหมึกอบแห้งหากนำมาจุดไฟเผา

ส่วนที่มันเหนียวมันจะเป็นอย่างไร

อยากให้มีการนำมาตรวจพิสูจน์กันให้ชัดเจน
นะครับ ที่โพสต์เขาก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่าซื้อสินค้าจากที่ไหนนะคะ ทีนี้ในส่วนที่เขาพบเจอก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เนื่องจากว่าในการบรรจุภัณฑ์สินค้าที่เป็นปลาหมึกปลาหมึกเส้นน่ะนะคะก็อาจ
จะมีการปลอมปนจากหนังยางพลาสติกนะคะอาจจะมีปนเข้าไปเพราะว่าสีของสินค้ากับสีหนังยางเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะคะตรงนี้คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่คิดว่าโดยความรู้สึกของตัวเองแล้วคิดว่าไม่น่าจะโดย
คือหมึกไม่น่าจะเป็นหมึกปลอม
แต่ถ้าพวกหนังสติ๊กหนังยางรัดถุงแกงเนี่ย
ตกเข้าไปในถุงปลาหมึกด้วยในถุงหมึกด้วย

แต่มันก็อันตรายอยู่ดีต่อผู้บริโภคนะ
ด้านของนายภัยรัฐอรุณเวชเศษ
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพยืนยันนะครับว่า
คงไม่มีใครคิดทำหมึกปลอม
มาอบมาผสมยาง
เพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียหรอกครับ
แต่หากมียางรัดของยางรัดถุงแกง

ตอนนี้ก็ต้องย้ำร้านขายของฝาก
ในตลาดบ้านเพทุกร้านนะครับ

ให้ช่วยกันดูแลผลิตภัณฑ์ของร้านท่านเอง
ให้มีคุณภาพให้เชื่อมั่นได้ให้เชื่อถือได้
ยังต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจน
และก็ต้องไม่เอาเปรียบลูกค้าด้วยนะครับ